ไอ้ถนนที่จะตัดเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย
รอมาประมาณสิบหกชั่วโคตร

รอมาจากรุ่นปู่รุ่นย่าถนนคอนกรีตไม่เข้าหมู่บ้านสักที
ทีนี้ครับพอถนนเข้าหมู่บ้านสร้างเสร็จแล้วพวกเราไปแห่กันดีกว่า
แห่ด้วยการใช้ช้างเลย

เขามากันทั้งชุมชนหมู่บ้านแหละ

ทีแรกคิดว่าเป็นงานบุญประจำปี

ถนนคอนกรีตมาในหมู่บ้านเราแล้วพวกเรา
นี่เขาอัดอั้นกันมากเลยอะ
จริงคุณจริงนะอันนี้มีเสียงชาวบ้านไหมเนี่ย

ก็ออกมารำวงเสิร์งกันอยู่แบบนี้นะครับ

ที่บ้านเสม็ดน้อยนะฮะที่ตำบลสลักใดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
มาเป็นร้อย ชาวบ้านเป็นร้อยร่วมกันฉลอง
โดยการนำช้างมาสองเชือกนะครับขึ้นหลังช้าง
ส่วนข้างล่างเนี่ยก็นี่รำเถิดเทิงกันนะฮะ
ขบวนเนี่ยคุณต้องเดินเท้าเชื่อมระหว่างสองหมู่บ้านตามถนนเลยนะครับ
ฉลองกันระยะทาง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรกับถนนหน้ากว้าง หก เมตรนี้

สร้างเสร็จกันคุณเขาบอกว่ารอมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า
จนกระทั่งมาถึงรุ่งหลานนะฮะเพิ่งจะได้ถนนนี้นะครับ
เขาบอกว่าดีใจมากก็เลยหาเลิกงามยามดี
พากันออกมาให้ช้างเดินเหยียบเพื่อเป็นมงคล
จากนี้ก็ยังมีนักการเมืองท้องถิ่นและสอสอของเขตมาร่วมในงานดังกล่าวด้วย

เข้าใจความอัดอั้นเขานะที่เขาต้องทำขนาดนี้
แต่ว่าอีกหนึ่งคือคือที่ที่หัวเราะที่ยิ้มเนี่ยไม่ใช่ไม่เข้าใจความทุกข์ยากเข้าใจ
แต่ว่าโอ้โหเขาอัดอั้นจริงเขาถึงต้องทำขนาดนี้นะคุณ
บ้านตอนให้สัมภาษณ์ยิ้มแก้มปียิ้มแบบหูถึงปากถึงหูเลย